มาดูกล้วยมาดูกล้วยออกปลีแปลกบ้างดีกว่า
ที่นี่เลยค่ะจังหวัดพยาว
กล้วยอะมันแทงปลีออกเครือชี้ขึ้นไป ชี้ขึ้นไปแบบนี้ อืม
ชาวบ้านบอกแบบนี้ให้โชคแน่เลย

เรื่องกล้วยเนี่ยก็ให้โชคแบบกล้วยมาแล้ว
ครับแล้วก็โดนกินแบบกล้วยก็มีเหมือนกัน

เออเราต้องมีความหวังเป็นอันดับหนึ่งก่อน
ตามไปหน่อยที่ชุมชนศรีจอมเรืองตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
ที่บ้านหลังนี้นะคะมีต้นกล้วยน้ำว้าที่ปลีกล้วยเนี่ยโผล่ขึ้นมา
ต้นเล็กนี่นะเฮ้ยแต่มันแปลกอะชาวบ้านเขาตื่นเต้นดีใจกันใหญ่เลย
ลักษณะต้นกล้วยต้นนี้ลำต้นอวบใหญ่ออกปลีสีแดง
เครือกล้วยก็มีเหมือนกันหวีกล้วยก็มีเหมือนกัน
เห็นได้อย่างชัดเลยว่ามันประหลาดจริง
ริง สังเกตอย่างนี้นะคุณผู้ชมว่าต้นกล้วยน้ำว้าเนี่ยปลูกอยู่ริมรั้วได้ประมาณสองสัปดาห์แล้ว ครับ
ปลูกเรียงกันกว่าสิบต้นความสูงก็ประมาณสักเมตรหนึ่งเท่านั้นเอง

แต่ว่ามันมีอยู่ต้นหนึ่งที่มันออกปลีประหลาดกว่าต้นอื่นเขา
นี่ค่ะมันออกเครือมากลางลำต้นแถมชี้ขึ้นฟ้าอีกต่างหาก
นับดูดีไปส่องดูใกล้มีผลกล้วยที่กำลังจะออกลูกด้วยนะ
คือถ้านับเป็นลูกเนี่ยนับเยอะเลยแต่ถ้านับเป็นหวีประมาณสักสองหวี
คือมันไม่ควรจะออกลูกแทงปลีออกมาอย่างนี้ถูกไหม

มันก็ควรที่จะออกแบบลักษณะโค้งเหมือนต้นข้างหลังเห็นไหม
ก็ได้ถ้ามันจะออกมาควรจะโค้งแบบในต้นหลัง

ประมาณสักหัวเข่าอะนะ มันก็ยัง เออ ออกมาเลย
อุตส่าห์แทงยอดออกมาแบบนี้
ชาวบ้านเลยบอกเอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันหน่อยสิว่า
กล้วยนี้เนี่ยจะให้โชคอะไรกับเรา ครับ
ซึ่งเขาก็ปล่อยเอาไว้เป็นปริศนาแบบนี้นะ

มันยังมีเวลามันยังมีเวลา

ใช่ไหมล่ะงั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงให้ทีมงาน
ไทยรัฐทีวีทำกราฟิกอิเมอร์ซีฟสุดทันสมัย

มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ?

ประโยชน์จริงกับคุณผู้ชม

เออเดี๋ยวให้เขาเอาปุ๊บแค่นี้เหรอ